ธันวาคมนะฮะ อีกเจ็ดวันปีใหม่แล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ค่ะ ใช่ค่ะ

โอ้โหกิจกรรมกิจการต่างเนี่ยต้องลุ้นกันหนักนะฮะ
เพราะว่าโอมิครอนเนี่ยมาพอดีในช่วงนี้
องค์การอนามัยโลกก็ออกมาเตือนว่า งดการจัดงานชะลอการจัดงานหรือเลื่อนออกไปก่อนไหม
ก็กรุงเทพมหานครนี่ประกาศก่อนแล้วท่านผู้ชมครับวันนี้กรุงเทพมหานครนะครับ
ประกาศขอยกเลิกจัดงานกิจกรรมปีใหม่และสวดมนต์ข้ามปีทั้งหมดนะฮะ ค่ะ
เฉพาะในส่วนที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพในการจัดนะ
อาจจะเป็นส่วนกลางของกรทมหรือว่าตามสำนักงานเขตต่าง
ส่วนภาคเอกชน ห้างร้านเอกชนบริษัทเล็กบริษัทใหญ่ต่างเนี่ย
กรทมบอกขอความร่วมมือ ขอความร่วมมือให้ยกเลิกการจัดนะครับ ค่ะ
โดยทางรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับคุณเกรียงยศสุดลาภาบอกว่า
ทางสบคชุดเล็กเนี่ยมีมติให้ทางกรุงเทพมหานครงดจัดกิจกรรมปีใหม่
และกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม และ หนึ่ง มกราคม สองห้า
เนื่องจากต้องป้องกันการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของโควิดสายพันธุ์ใหม่ก็คือโอมิครอน ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับกรทม จึงมีมติยกเลิกจัดกิจกรรมปีใหม่และสวดมนต์ข้ามปี
ณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร แล้วก็ในส่วนของสำนักงานเขต
ในส่วนของหน่วยงานต่างของกรุงเทพมหานครทั้งหมด
คำถามก็คือว่าแล้วภาคเอกชนล่ะนี่เลยฮะที่ขีดเส้นแดงอยู่นี่เลยนะครับ
ภาคเอกชนเนี่ยทางกรทม ขอความร่วมมือให้งดนะฮะ
แต่หากต้องจัด ก็ต้องมีมาตรการที่เข้มข้นกว่าเดิม
มาตรการต่างอย่างที่ทางสบคกำหนดเอาไว้นะครับ
ต้องเว้นระยะห่างให้คนมาร่วมงานนะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
มีจุดกักตัวด้วยนะหากคนมาร่วมงานแล้วตรวจแล้วพบว่าเอาติดเชื้อ
มีเรื่องของการลดจำนวนคนที่มาเข้างานด้วย
ส่วนประชาชนเนี่ยกรทมขอให้งดจัดกิจกรรมสังสรรค์
และหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในที่ที่มีผู้คนเป็นจำนวนมาก ค่ะ
ที่ทางกรทมอนุญาตให้จัดงานเขาดาวน์ปีใหม่ไปแล้วนะฮะ
ณขณะนี้เนี่ยทางกรทมบอกว่าก็จะอยู่ในข่ายของเอกชนโดยทั่วไปทั้งหมดในกรทมนะฮะ
ก็คือขอความร่วมมือให้งดการจัดงานแต่หากไม่สามารถงดได้
ก็ต้องมีมาตรการที่เข้มงวดแล้วก็เคร่งครัดนะครับ
กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีที่กรทมจะจัดอันนี้ก็ยกเลิกเหมือนกัน
ส่วนทั่วประเทศเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยต้องรอฟังสอบคอชุดใหญ่นะฮะ
ท่านนายกจะประชุมสบคชุดใหญ่นะครับว่าจะมีมาตรการลักษณะแบบเดียวกับกทมออกมาหรือไม่อย่างไรนะครับ ค่ะ
ตัวเลขโควิด สิบเก้า วันนี้นะครับผู้ติดเชื้อเพิ่ม สองพันเก้าร้อยสี่สิบ รายนะครับ
รักษาหาย สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ราย วันนี้มีผู้เสียชีวิต สามสิบ ศพนะครับ
ยังมีผู้รักษาอาการอยู่นะครับ สามหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสี่ ราย

ไทยเราฉีดไปแล้วหนึ่งร้อยหนึ่งล้านโดสนะฮะ นี่ฮะ
ก็จะมีเศษ เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบห้า โดสด้วย

ล้านโดสเข็มสองที่ฉีดกันไปเนี่ยสี่สิบสี่ล้านโดส
และมีผู้กระตุ้นเข็มสามไปอีกห้าล้านสี่แสนกว่าโดสนะครับ ค่ะ